คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่รู้จะ อุทานหรือพูดอย่างไรดี

ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีเยาวชนสองคนชายหญิงเขาขี่และซ้อนกันมา
ผู้ชายคนนี้ชนปุ๊บรู้ว่าชนแต่ว่าขับหนี

จอดรถปุ๊บลงไปที่บ้าน
อ้าวตายแล้วว่ะมีศพคนตายอยู่ท้ายกระบะ
คือคนที่เขาชนนะฮะกระเด็นแล้วไปตายอยู่ท้ายกระบะของเขา
แทนที่จะไปแจ้งตำรวจไม่ครับตกใจ
เอาศพคนตายไปทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วกลับไปนอนที่บ้านตามปกติ

จนคนไปเจอศพโดนทิ้งอยู่ข้างทาง
ญาติเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะตอนชนมันมีคนไปสองคน

แล้วคนขับผู้ชายหายไปไหน
ไปเจออยู่ข้างทางโดนทิ้งแบบนี้ครับ
นะฮะคุณผู้ชมจุดที่พบศพเนี่ยนะฮะ
คือที่พงหญ้าข้างทางถนนเชียงของเชียงแสน

คนขับกระบะเขาบอกว่าเขาแบกศพไปทิ้งเอาไว้

เขาแบกศพไปทิ้งเอาไว้ลึกเข้าไปห่างจากถนน

ญาติของผู้ตายผู้ตายชื่อว่านายชนะนัน
อรัญวาสอายุเพียงสิบเจ็ดปียังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
พอรู้ว่าศพถูกทิ้งตรงนี้โอ้โหเดินทางมาด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
แล้วก็ต้องทำพิธีเป็นการเรียกวิญญาณกลับบ้าน
ท่ามกลางการสาบแช่งของชาวบ้านคือสาบแช่งคนที่ก่อเหตุนะครับ
คือขับรถชนเขาว่าใจร้ายแล้วหนีไปว่าใจร้ายแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าทำไมใจร้ายจังเลยอะทำไมไม่ช่วยทำไมไม่แจ้งความ
ทำไมไม่เอาไปให้ตำรวจทำไมถึงทำแบบนี้อะ ครับ
ก่อนเหตุการณ์ลำดับนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะผู้ตายเนี่ย ชื่อว่าชนะนัน
กับอีกคนนึงที่ซ้อนกันมาชื่อว่านางสาววราพรอายุสิบหกปี
เขาก็ขี่รถกันไปนะช่วงกลางดึกของวันที่
ขออภัยวันที่ห้ามีนาคมสักประมาณสี่ทุ่มนะ
ขี่รถกันไปแล้วถูกรถกระบะมาชน
ชนเสร็จปุ๊บกระบะเนี่ยขับหนีไป
อันนี้เหตุการณ์เราได้ได้เหตุการณ์ทั้งหมดจากคนซ้อนคือนางสาววราพรนะฮะ

ไปเจอร่างของนางสาววราพรนอนเจ็บคนเดียว
คนที่ไปช่วยแล้วก็ประสานญาติไป
เขาบอกเอ๊ะทำไมคนขี่คือนายชนะนันหายไปหายไปได้ยังไง
คนขี่มันจะหายไปได้ยังไงเจอแต่รองเท้าตกอยู่แต่ตัวเขาหายไป
ญาติก็ตามหาทั้งคืนเดี๋ยวเอาตัวนางสาววราพรไปหาหมอก่อนไปที่โรงพยาบาล
ตามหาตัวคนขับทั้งคืนก็หาไม่เจอไปทั้งโรงพยาบาลไปทั้งโรงพักไปที่บ้าน
ก็ไม่เจอคุณผู้ชมจนกระทั่งเช้าวันต่อมาคือวันที่หกมีนาคมคือเช้าเมื่อวานเนี่ยฮะ นะฮะ
ญาติของนายสิทธิพรคือคนขับกระบะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมกระบะของนายสิทธิพรเนี่ยนะมันมีผ้าพลาสติกสีเขียวคลุมเอาไว้อยู่
มันผิดปกตินะพอเปิดดูก็รู้ว่ารถคันนี้มันมีร่องรอยของการเฉียวชนมา
ก็เลยพาสิทธิพรไปหาตำรวจว่าไปชนใครมาไปบอกตำรวจหน่อยนะฮะสอบปากคำไปสอบปากคำมา
สิทธิพรยอมเอ่ยปากบอกว่าผมเนี่ยขับรถจักรยานขับรถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์มาแล้วผมหนี
พอกลับมาถึงบ้านอ้าวไปเจอศพคนตายอยู่ท้ายกระบะ ตกใจครับไม่กล้าไปแจ้งความ
ก็เลยขับรถเอาศพไปทิ้งห่างจากบ้านสามกิโลแล้วก็กลับไปจอดที่บ้านตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แน่นอนนะฮะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาไปชนแล้วหนีและ อำพรางซ่อนเร้นศพแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ร่องรอยการชนนี่รอบรถเลยนะคะ ชนแล้วหนีว่าแย่แล้วเอาศพคนตายไปทิ้งข้างทางก็เป็นเรื่องที่โอ้โห รับไม่ได้ ค่ะ